เอามาดูอีกหนึ่งคนบ้างดีกว่าคนนี้ก็หล่อไม่แพ้ส่วนยุคเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นพระเอกสายธรรมชาติ

คือก่อนหน้านี้หลายคนเมาส์มอยเขาไว้เยอะ
ไม่ใช่ว่ารักธรรมชาตินะคะเขาบอกว่าบอมธนิน
เป็นคนที่เล่นละครได้แข็งทื้อเหมือนหินแกรนิกเหมือนภูเขาเหมือนท่อนไม้นะคะ
หลังมานี้นะคะต้องบอกเลยว่าว่าเขาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
เลิกเมาส์ได้เลยเพราะว่าบอมธนินเนี่ยบทบาทล่าสุดบอกเลยว่า
อุ้ยเล่นดีเวอร์เพราะว่าเขาสวมวิญญาณเป็นเกย์ไฮโซนะคุณ
แล้วในบทเนี่ยต้องมีแบบจริตจักรเยอะแยะ
รวมไปถึงขี้วีนขี้เวียงด้วยอันนี้เป็นบทละครนะฮะ
บอกเลยว่าบอมธนินบทนี้ผ่านฉลุยค่ะเล่นเนียนมาก
แก๊งเพื่อนดาราเนี่ยแซวกันสนั่นเลย
บอกว่าเอ๊ะนี่หรือนี่จะเป็นตัวตนที่แท้ทรูของบอมธนิน
ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นคลิปปอมธนินเต้นคุกกี้เสียงทายด้วยใช่ไหม
น่ารักมากนะ เอวพริ้วอยู่นะ
แต่ว่างานนี้ไม่ต้องกังวลไปค่ะไม่ต้องหวั่นใจนะ
เพราะว่าบอมบอกเลยว่าขนาดที่บ้านเขาเองเนี่ยได้ดูก็ยังแอบตกใจว่า
เออตกลงเนี่ยลูกชายหรือลูกสาวหรือยังไงนะคะ
แต่ว่าบอมก็ยังคอนเฟิร์มนะคะว่าไม่มีสาวแตกอย่างแน่นอนค่ะ
นี่เพื่อนทักทายว่า สวัสดีเพื่อนสาว
หรือว่ายังไงก็รู้สึกว่าทำให้เพื่อนเชื่อได้ก็

จริงผมมีความสุขทุกครั้งนะเวลาแบบที่มีคนดูแล้วบอกว่า
เออ ยิ้มตามแล้วชอบคาแรคเตอร์ตัวนี้
มันเหมือนแบบว่ามันประสบความสำเร็จในด้านของการแสดง
ใช่ก็เห็นคอมเมนต์มาเยอะก็รู้สึกแบบมีกำลังใจอะ
ที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ผมก็ยิ้มตามไปด้วย

จริงก็เขินนะคือแบบเป็นเพศที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นมาก่อน
พูดตรงว่ามันก็มีติดออกมาบ้าง
แค่คลายเฉยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ยืนยันนะยังเหมือนเดิมครับยังแมน
ถ้าใครลองได้ดูตัวอย่างละครที่บอมเล่นไปนะคุณ
ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
จริตจักรสายตาท่าทางมือไม้เนี่ยเวลาบอมพูดโอ้โหมาครบ
น่าจะได้เรียนการแสดงมาเพิ่มเติมด้วย

คราวนี้มีละครออกมาอีกก็ต้องออกมายืนยันกันอีกนะคะ